มีการจับ ส ลากนะครับ ถือว่าอยู่สายไม่แข็งมากนะครับ As top sixteen
ระหว่าง ยี่สิบสาม ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะครับ
ซึ่งเดิมทีรายการนี้จะคัดตัวแทนสามทีมของทวีปเอเชีย

แต่ในปี สองพันยี่สิบสอง เป็นโทรเมนต์ชิงแชมป์เอเชียในรุ่นอายุนะครับ

ผลปรากฏว่าทีมไทยอยู่ในสายเจร่วมกับมาเลเซีย
แล้วก็ลาวแล้วก็มองโกเลียนะครับ
สำหรับผลงานของทีมชาติไทยชุดยูยี่สิบสามปี
ในปี สองพันยี่สิบ ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพครับ

ก่อนพ่ายให้กับซาอุดีอาราเบีย

แล้วก็มีผลงานเป็นอันดับที่หกของโทรนาเมนต์ด้วยนะครับ

เป็นการท่าเรือมาได้ประตูขึ้นนำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์ครับ
เปิดเข้ามาของนูรุนบอลมาเข้าทางพอดีครับ
สกิโอซูเรสซัดเข้าไปหนึ่งต่อศูนย์ครับ

ที่ ทำได้ดีบ้างนะครับ

เปิดเข้ามาแล้วยิงเหมือนไปฉลับทางที่เจ้าทองด้วยนะครับ
ตีเสมอเป็นหนึ่งต่อหนึ่งครับ
แต่อย่างไรก็ตามครับการท่าเรือนี่บุกแหลกเลยนะครับ
นาทีที่ห้าสิบสามได้ประตูขึ้นนำสองต่อหนึ่งอีกครั้งครับ
จังหวะขึ้นเกมมาโกซุนกีให้มาตรงนี้แล้วดูครับ
บดินยิงโอ้โหสวยจริงครับสองต่อหนึ่งของการท่าเรือ

พอขึ้นนำสองต่อหนึ่งได้ก็การท่าเรือก็ มาได้จุดโทษครับ
ดาบิดโรชิร่า ยิงขึ้นนำสามต่อหนึ่งนาทีที่ห้าสิบหกครับ
จากนั้นนาทีที่ เจ็ดสิบหก การท่าเรือก็หนีไปไกลเป็น สี่ต่อหนึ่ง ครับ
มีจังหวะที่ผู้เล่นของวางโจเองก็ทำเข้าประตูตัวเองไป
แล้วก็ช่วงทดเจ็บนาทีที่เก้าสิบสองครับ

หนึ่ง จังหวะขึ้นเกมมาครับ

จบเกมครับการท่าเรือเอาชนะกวางโจไปห้าต่อหนึ่ง
ด้วยผลงานชนะสองเสมอสองแพ้สอง
มีแปดแต้มจบอันดับสามของกลุ่ม
จากการลงเล่น ห้า นัดการันตีผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้าย
ในฐานะหนึ่งในสามทีมอันดับสองที่ดีที่สุด

ถือเป็นการเข้ารอบสิบหกทีมสุดท้าย
รวมทั้งกลายเป็นสโมสรจากไทยทีมที่สี่ในประวัติศาสตร์